ไปดูเรื่องราวของหมัดมวยกันบ้างนะครับ
นั่นก็คือทักษิณเล็กเกียรติประกายฟ้า
ซึ่งเป็นนักมวยเงินแสนจะท้าด่วนแข้งซ้าย
กับไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ โปรโมเตอร์มหาชนมือทองสมองเพชรคุณทรงชัยรัตนสุวรรณเดินเครื่องเต็มสูบนำมวยเงินแสนถ่ายทอดสดทีวีให้ดูฟรีทางศึกยอดมวยไทยรัฐเพื่อคืนกำไรสู่แฟนมวยปีหน้านี้
ตลอดเวลาที่การจัดมวยไทยรัฐทีวีเนี่ยนะ
เราพยายามเหลือเกินแล้วเราตั้งประเด็นว่าสำหรับคนดูเนี่ย
ดูเป็นจำนวนหลายล้านคน
แล้วเรามีคำถามเป็นคำพวกเราต้องตอบว่า
ทำยังไงเราถึงไม่เป็นที่สอง นะครับ
ฉะนั้นปีใหม่เนี่ยเราตั้งเป้าไว้จะยิ่งใหญ่กว่า
โดยเฉพาะคู่มวยเสาร์นี้เปิดหัวคู่แรกนี่น่าสนใจเลยนะครับ
ใครน็อกใครลมใต้ปะทะเสมอไหน
คู่สองขุนเข่าแดนใต้เพชรพดุงท้าชนเรือนไทย
เป็นนักมวยสายเลือดดีลูกชายของเด็ดดวงปพงสว่าง

แสนธนงเก๋ากว่าต่อสองปอนด์แลกเดือดกล้าลบ
คู่เอกมวยเงินแสนเจ้าของฉายาซ้ายดูไบนี่มาแล้วครับ
ทักษิณเล็กดวนแข้งซ้ายมัจจุราชไข่หวานเล็กพิกัดท้าใจเซียนหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
ส่วนศึกวันทรงชัย สามสิบ นี้ที่ราชดำเนินนักมวยจากเวทีไทยรัฐพาเลทกันขึ้นชก
เช่นช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ขึ้นลิฟต์ทาบชั้นแสงมณี
ปืนกลชนแข้งกุมารดอยเสือใหญ่ลุยเดือดเปรี้ยวปาก
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ